เมื่อวานนี้ ยี่สิบแปด ธันวาคมค่ะก็เป็นวันเกิดของเธอ
มีเพื่อนพ้องครอบครัวรวมไปถึงลูกชายอวยพรวันเกิดด้วย
นี่แหละ ค่ะคุณผู้ชมเออ ถึงแม้ว่าจะ หล่อแล้วนะเป็นหนุ่มน้อย เสน่ห์แรงอีกคนนึงเลย
เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้วนะแต่ว่าความสาวความสวยของพี่เป้ยนี่ไม่มีลดน้อยถอยลงเลย
จริงนะคะเมื่อวานนี้ค่ะเป็นวันคล้ายวันเกิดครบรอบสามสิบแปดปีของเธอเธอก็ได้รับพรข้อความอันล้ำค่าจากคุณแม่ของ
เธอนะคะที่มีการส่งมาอวยพรลูกสาวคนเก่งตั้งแต่เช้าเลยว่า
สุขสรรค์วันเกิดนะจ๊ะมีแต่ความสุขความเจริญรวยเฮ่ง
สุขกายสุขใจไปไหนมาไหนมีแต่คนรัก
ภูมิใจที่สุดในชีวิตก็คือการที่มีลูกสาวชื่อเป้ยปานวาด
นี่คือข้อความอวยพรจากคุณแม่ของเธอนะคะ

วยพรวันเกิดให้กับเป้ยกันมากมายเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสุดซีคุณหนิงปณิตานะคะ
ที่มีการโพสต์อวยพรน้องสาวได้ซึ้งกินใจเลยว่า
ขอให้พรทุกพรที่วันนี้
ทุกคนร่วมอวยพรให้เป้ยทวีคูณร้อยเท่าพันเท่านะ
สมหวังสมปรารถนาทุกประการนะเพราะวันที่เปอร์ยิ้มมันจะทำให้เรายิ้มด้วย
รักกันอยู่ข้างกันไปนานนะสัญญากันแล้วว่าจะแก่ไปด้วยกัน
อันนี้ก็เป็นจากพี่คนสนิทพี่หนิงปณิตานะคะ
จากนี้ค่ะก็ยังมีสาวครีมเปรมสินีนะคะ
สาวเมพิชชนาธิ์แล้วก็กระแตสุพักษรด้วย

แต่ก็มีอีกหนึ่งคนค่ะที่ทำให้สาวเป้ยยิ้มแก้มปริเลยนะคะ
นั่นก็คือลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอย่างน้องโปรด
ที่มีการทำการ์ดอวยพรวันเกิดให้กับคุณแม่
และที่สำคัญมีช่อดอกกุหลาบสีขาวพ่วงท้ายมาด้วยนะจ๊ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าอันหลังเนี่ยเป็นฝีมือของคุณพ่อป๊อปฝากมาให้ด้วยหรือเปล่า

ขอบคุณครับ แล้วกล่องนั้นอะไรอะ
กล่องกล่องดอกไม้

คาดว่าเป็นอีกหนึ่งปีนะคะที่มีความสุขมากของคุณเป้ยเลย
สามีนี่น่ารักตลอด น่ารักมา

แตกแล้วใช่ไหมเห็นดอกไม้ว่ายิ้มแล้วนะ

บอกเลยว่างานนี้หน้าบานยิ่งกว่าดอกไม้อีกคุณค่ะ
ฝ่ายชายเขามีการโพสต์ข้อความอวยพร
แฟนสาวสามีสามีคุณเป้ยอะ
มีความสุขมากในทุกวันนะคะ
เพราะความสุขของที่รักก็คือความสุขของเขา
นี่ค่ะเป็นข้อความจากคุณสามีนะครับ
หนักขนาดนี้บอกเลยว่าปีหน้าคงไม่ต้องลุ้นเนอะ

อาจจะได้เห็น พี่โปรด เออ จะได้เป็นป๊อก เป้ย โปรด
แล้วมีอะไรอีกตัวปอหนึ่งเออแน่นอนเลยนะคะ

ขอให้สวยวันสวยคืนร่ำรวยเฮงๆค่ะ เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง และรู้จริงทุกเรื่องบันเทิงกด subscribe ไทยรัฐทีวีนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาด ชมรายการดีๆแล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ